เรายังคงตามความคืบหน้าประเด็นที่สังคมสนใจนี้ให้ต่อนะคะ
กรณีแม่ปุ๊กลวงโลกค่ะ
ยังทำให้เห็นนะคะว่าคนโลภจนกระทั่งคิดจะฆ่าเด็กตาดำได้สองคน

เพราะตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งไปสู่การที่สารอนุมัติออก

อีกฝั่งหนึ่งคุณหมอก็เป็นคนบอกเองด้วยว่า
น้องทั้งสองคนคือน้องยิ้มที่แม่ปุ๊กเนี่ยไปรับมาเลี้ยงดูเนี่ย
โดนวางยาผ่านอาหาร

น้องอายุสองขวบเนี่ยก็โดนลักษณะเช่นเดียวกันนะคะ
ตอนนี้เด็กชายอิ่มบุญอยู่ในการดูแลของพมนะคะ
คือน้องยิ้มเรารู้แน่แล้วไม่ใช่ลูกแท้ของแม่ปุ๊ก
แต่คุณผู้ชมค่ะผลตรวจดีเอนเอ็นล่าสุดที่เราสงสัยกันมานาน
สุดท้ายว่าน้องอิ่มบุญเนี่ยใช่ลูกหรือเปล่า
ลูกน้องชายของแม่ปุ๊กหรือลูกแม่ปุ๊กเองสุดท้ายออกมาแล้วนะคะ
น้องอิ่มบุญเป็นลูกแท้ๆของแม่ปุ๊กเองโอ้โหยิ่งสลดเข้าไปอีกอะเอ่อ

แม่แท้ตั้งใจจะวางยาลูกให้ตายเพื่อที่จะรับเงินบริจาคหลักสิบล้านบาทเนี่ยนะคะ
ทีนี้ห้าบัญชีของที่แม่ปุ๊กเปิดมาเนี่ยนะคะ
แล้วมีเงินบริจาคเข้ามายอด สิบห้า ล้านบาทตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด ถึงปี หกสิบสาม
เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีจีรพบภูริเดชผู้การกองปราบ
บอกว่าคุณสิบห้าล้านบาทคุณดูนะตามอักษรนะคะหน้าจอ
ล้านบาทตำรวจอายัดไว้หมดแล้วเหลือเงินหลักร้อยบาท
ตำรวจถามต่อว่าเงินที่ยกย้ายถ่ายเทไปบัญชีใครบ้าง
เดี๋ยวต้องไปสาวมาให้หมดนะคะต้องตรวจสอบให้หมดค่ะ
ทีนี้สิ่งที่ตำรวจพยายามสอบเชิงลึก
ก็คือไปดูซิว่าพฤติกรรมของแม่ปุ๊กเนี่ยติดการพนันหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่พบว่าแม่ปุ๊กติดการพนัน
แต่ประวัติเคยถูกดำเนินคดีข้อหาช่อกงตั้งแต่ปี ห้าเก้า
จำนวน สองถึงสาม คดีด้วยกันนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเคยเข้ารับการ
รักษาอาการป่วยทางจิตประสาทหรือไม่
เพราะมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะจิตหรือเปล่า
คิดจะฆ่าเด็กเอาเงินบริจาคแบบนี้
แต่ตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำเนี่ย
ตอนที่สอบปากคำก็สังเกตอาการนะ
สติสัมปชัญญะดีตอบคำถามรู้เรื่องหมดอืม
แต่ว่าต้องส่งให้คุณหมอทางจิตเวทตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนเรื่องของสารเคมีที่พบในร่างกายของน้องอิ่มตอนนี้
คุณหมอบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจแยกสารอย่างละเอียดว่า

แต่คุณหมอจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติบอกแล้วนะคะ
ว่าเป็นสารกัดก่อนไม่กรดก็เบสแหละนะ
ว่าทั้งหมดจะรู้ผลอย่างละเอียดในสัปดาห์หน้า
ส่วนพลตำรวจโทธวัชชัยเมฆประเสริฐผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ปฏิบัติราชการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางบอกว่า
พนักงานสอบสวนได้ส่งขวดยาพลาสติกสิบห้าขวด
มาตรวจที่พอถอตรวจหาดีเอนเอแล้วก็ลายนิ้วมือ
ซึ่งลักษณะของขวดยาเนี่ยคุณค่ะเขียนชื่อน้องอิ่มกำกับไปด้วย
รวมทั้งมีป้ายชื่อยายาเนี่ยก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ
คาดว่าภายในสามวันเนี่ยแหละน่าจะรู้ผล
จากนั้นจะส่งให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางของกระทรวงสาธารณสุข
ตรวจหาชนิดว่าไอ้ยาที่มันหลงเหลือเนี่ยเป็นยารักษาโรคอะไร
เป็นยาจริงหรือเป็นสารพิษ